เสียงดังเพื่อประชาชน
เมื่อนักข่าวตัวตึงแห่งเมืองโคราชมารวมตัวกัน
ความมันจึงบังเกิ

แก๊งป่วนสืบข่าวละครแอคชั่นม่วนคักคัก
สร้างจากข่าวเด่นคดีดัง
คิดว่าสลากของหนองทรายเขานี่

แต่หมู่เฮาก็มาเพื่อผดุงความยุติธรรมเด้อพี่น้อง
แก๊งป่วนสืบข่าวมาม่วนด้วยกัน
ทุกวันเสาร์หกโมงเย็น
เริ่ม สอง กันยายนนี้
ทางไทยรัฐทีวีช่อง